ยังคงมีตำรวจนั้นตึงกำลังนะครับที่บริเวณหน้าวัดอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่ทหารรวมทั้ง ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบ
ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนแห่งหนึ่งที่บริเวณครองสื่อ
พระสงฆ์มากกว่าสิบรูปไม่มีใบสุทธิของพระด้วยนะครับ

ติดตามบริการพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานสดมาจากถนนเรียบครองสี่ปฐุมธานีครับ
ในการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายบนถนนเรียบคลองสี่
หลังมีข้อมูลพบว่ามีพระพิสุมาลักลอบจำพรรษาอยู่ที่แห่งนี้
โดยทั้งหมดนั้นไม่มีใบสุทธิมาแสดงกับทางเจ้าหน้าที่
และทั้งหมดนั้นยังอ้างด้วยนะครับว่ามาบวชตามโครงการของวัดพระธรรมกายครับ
อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ซึ่งพื้นที่นี้ก่อสร้างเป็นศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเรียบคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มพระพิสุสงฆ์กลุ่มหนึ่ง
เดินทางเข้าออกพื้นที่ดังกล่าวมาหลายวัน
โดยไม่ทราบนะครับว่าเป็นพระจากวัดใด
ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบนั้นพบพระพิสุสงฆ์จำนวนสิบสองรูป
และมุ้งสำหรับพักแรมอยู่ภายใน
โดยพระกลุ่มนี้ให้ข้อมูลนะครับว่าเป็นพระที่เพิ่งบวชใหม่
จึงยังไม่มีใบสุทธิประจำตัวมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่
นอกเหนือจากนั้นยังพบอุปกรณ์ก่อสร้าง
ในพื้นที่ดังกล่าวอีกจำนวนสามตู้นะครับ
โดยในตู้นั้นมีอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปอยู่ภายใน
โดยขณะนี้นั้นยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่ามีความเกี่ยวข้องหรือมีความเชื่อมโยง

แต่จากการสอบถามพระพิสุสงฆ์รูปหนึ่ง
เดินทางออกมาจากพื้นที่ดังกล่าวก็เปิดเผยนะครับว่า
ตัวเองเดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย
เพื่อเข้าร่วมโครงการบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งโครงการนี้มีระยะเวลาโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด วัน

ส่วนสาเหตุที่มาพักแรมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
จากสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ทางวัดจัดไว้ให้สำหรับปฏิบัติธรรม
แต่เมื่อเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายขึ้น
ก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับไปจำวัดต่อที่จังหวัดเชียงรายทันที
ด้านพระมหาวิชิตธรรมวิชิโรก็เปิดเผยนะครับว่า
ได้ใช้พื้นที่ของมูลนิธิธรรมกายเพื่อทำเป็นศูนย์อบรมเยาวชน
โดยให้เยาวชนนั้นบวชทดแทนคุณบีดามันดาจำนวน ยี่สิบเอ็ด วัน
ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
พร้อมยอมรับนะคะว่าพระบวชใหม่ไม่มีใบสุทธิ
ส่วนเงินในการทำโครงการนี้ได้รับบริจาคจากสาธุชนทั่วไป
และไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงครับ
ขณะที่ตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกนะครับว่า
เชิญตัวทั้งหมดไปพูดคุยกันที่วัดตะวันเรือง
ซึ่งเป็นสำนักงานเจ้าคณะตำบล
พร้อมตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดโดยละเอียด
ซึ่งเบื้องต้นนั้นจะตรวจสอบว่าสถานที่แห่งนี้
ขอใบอนุญาตจัดตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรมหรือไม่ครับ
ส่วนบริเวณด้านหน้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีศิษยานุสิตวัดทยอยเดินทางมาทำบุญตักบาทอย่างต่อเนื่อง
โดยเจ้าหน้าที่นั้นอนุญาตให้ตักบาทได้เฉพาะบริเวณด้านหน้าวัดเท่านั้น

จะมีตำรวจช่วยถือสิ่งของกลับเข้าไปตรวจสอบยังภายในประตู
ก่อนจะอนุญาตให้กลับเข้าไปภายในบริเวณวัดด้วยครับ
และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้น
ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบพระพิสุสงฆ์ทั้งสิบสองรูปนะครับ
ส่วนพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่ามีใบอนุญาตจัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือไม่
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนเลียบคลองสี่ครับ